เป็นเซียนพระสองคนมาก่อเหตุ
ขโมยตู้เซฟของนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างเจดา
พอขโมยไปทรัพย์สินในนั้นมีเป็นแสนเลยนะ ใช่ฮะ
ล่าสุดค่ะตำรวจใช้เวลา แปด วัน
สามารถรวบตัวสองเซียนพระนี้ได้
นี่ถูกจับกลุ่มตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังนี้
นี่คือบ้านของเจดาค่ะที่คนร้ายทั้งสองคนเข้าไป
เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะว่าเจ๊ดาที่ถูกคนร้ายเข้าไปยกตู้เซฟ
เพราะว่าเจ๊ดามีวันหนึ่งเธอเดินตกบันได
แล้วเธอก็ไปโรงพยาบาลรับการรักษาอยู่แค่หนึ่งคืนเท่านั้นเอง

คือออกจากบ้านแค่หนึ่งคืนโอ้โหคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินในคืนวันนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจสพทุ่งฝ่ายที่ลำปางเนี่ยก็จับกุมได้

คือนายเอกชัยตันยูหรือว่าก๊อฟลำปางอายุสามสิบสามปี
อีกคนนึงคือนายนารินจันคำหรือว่าต้อมนากวมอายุสามสิบสามปี
ทั้งสองคนเนี่ยเขาเป็นเซียนพระเครื่องที่ลำปาง
แล้วเข้าไปในบ้านของเจดานางวิรดา
ที่เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ช่วงกลางคืนของวันที่ สิบสอง
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าเจ๊ดาไปโรงพยาบาลกลับมาแล้วรู้ว่าตู้เซฟหายไป
เจดาประกาศเลยนะให้รางวัลนำจับ สี่หมื่น
เพราะว่าตัวโจรเนี่ยเอาทรัพย์สินในเซฟไปเนี่ยเอาไปหลายแสนเลย
ถามเจ๊ดาว่าในนั้นมีอะไรบ้าง
เจดาก็บอกว่ามีสร้อยคอทองคำบาทนึงเนี่ยเส้นหนึ่ง
มีสร้อยข้อมือหนักสามบาทมีแหวนทองสี่วง
มีพระเลี่ยมทองสามองค์แล้วก็ยังมีเงินสดสามหมื่นบาท
แบงค์เก่าที่เก็บสะสมเอาไว้อีก สองหมื่น
พระเครื่องอีกจำนวนนึงแล้วก็มีกระปุกออมสินที่มีเงินเหรียญ
หยอดอยู่ประมาณ แปดพัน บาท
ทีนี้อันนี้คือทรัพย์สินที่เจดาบอก
แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือตอนที่เอาสองหัวขโมยเนี้ย

ตอนที่เอาไปทำแผนเนี่ยนะคะเจ๊ดากับสามีเนี่ย
พยายามถามทั้งสองคนว่าสร้อยข้อมือหนักสามบาทอยู่ไหน

เพราะว่าเจดามีหลักฐานอยู่ในมือถือนะ

แต่ว่าตอนนี้มันยังตามมาไม่ครบ
เพราะว่าคนร้ายบอกว่าไอ้ทรัพย์สินที่เจ๊ดาให้ดู

คือเจ๊ดายืนยันเจ๊ดายืนยันแบบนี้ว่าสร้อยฉันเก็บเอาไว้ในตู้เซฟ
แต่ผู้ต้องหาทั้งสองคนบอกว่าสาบานเลย

คือเขาบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเดี๋ยวฟังช่วงนี้หน่อย

แหวนครับสร้อยละแหวนแล้วไอ้แต่สร้อยนี้

พี่เดี๋ยวฟังก่อนตลับ

ครับ จริงๆครับ ไม่จริง จริงๆผมไม่ได้เก็บอะไรทั้งนั้นเลย มันต้องมีสร้อยแขนสามบาทให้ให้ที่บ้านหรือเปล่าต้องบอกความจริงที่มา สาบานครับให้รถมันตายวันนี้ เออเนี่ยแหละฮะ
เถียงกันยกใหญ่เลยนะฮะระหว่างเจดาเจ้าของทรัพย์สินนะครับ
กับผู้ก่อเหตุผู้ก่อเหตุก็บอกว่า
ไม่มีอันนี้ไม่เห็นไม่ได้เอาไปเลย
ผมก็อยากจะคืนให้หมดนะจะได้จบเรื่อง
เจดาก็บอกว่าเอ้าก็คืนสิ

พี่จะได้เหมือนอภัยให้พวกน้องเหมือนกัน
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุบอกว่ามันไม่มีจริงพี่
ผมอยากคืนและอย่างผมถูกจับแบบนี้
ผมก็อยากตายเหมือนกันนี่โจรพูดแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ค่ะก็
ทีนี้ตำรวจก็สอบค่ะ
ซึ่งทั้งสองคนก็รับสารภาพนะว่าที่มาก่อเหตุเพราะว่าอะไร
ขับรถผ่านบ้านเจดาประจำเลย
คือเขาชอบมานั่งกินลาบอยู่ในชุมชนนี่แหละค่ะ
แล้วตอนที่ขับรถผ่านประตูบ้านเจ๊ดาเนี่ยนะ
ก็เห็นว่าบ้านล็อกกุญแจไว้นอกบ้าน
คิดไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดกุญแจมันล็อกนอกบ้าน

ตอนตกดึกค่ะเลยตั้งใจเข้ามางัดบ้าน

ตู้เซฟอยู่ในห้องนอนของเจดา
แล้วสองคนต้องช่วยกันยกตู้เซฟ

เขาเอาผ้ามารองเป็นเอาผ้าห่มมารองตู้เซฟ
แล้วค่อยดึงกับพื้นลากออกมา
ลากมาถึงหน้าบ้านแล้วก็ช่วยกันยกใส่รถเก๋งกลับบ้าน

พองัดแงะออกมาได้ก็แบ่งกัน
แล้วถามว่าตู้เซฟนั่นน่ะหลักฐานนั่นน่ะ
เอาไปทิ้งที่ไหนเอาไปทำลายที่ไหน
สองคนนี้บอกว่าเอาตู้เซฟไปฝังดิน
ใต้สะพานดำทางข้ามรถไฟ
ส่วนเงินที่ได้มาเนี่ยก็เอาไปเที่ยวเตร

เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบสองกรกฎาคม
ผ่านไปแปดวันก็มาโดนตำรวจจับกลุ่ม
เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปตามทรัพย์สินทั้งหมดมาคืนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเจอตู้เซฟแล้วนะ
ก็ไปขุดขึ้นมาตรวจดูแล้ว

เพราะว่าประตูของตู้เซฟมันถูกแบบแงะออกหมดแล้วนะฮะ

ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ตามต่อแหละครับ